ดูข่าวนี้ครับรักสามเศร้ามีหนึ่งในนั้นต้องตาย

ตำรวจภูทรบางเสาทงสมุทรปราการครับ
กับกู้ภัยไปที่ตลาดนัดใจโต
นะฮะหลังรับแจ้งเหตุว่ามีคนทำร้ายร่างกายกันแทงกันว่างั้นเถอะนะครับ
มีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ
นอนหมดสติจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ในขณะนั้น
กู้ภัยเข้าไปช่วยคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐห้านะฮะ

ทราบชื่อคือนายอภิษฎพดุงเจริญอายุสามสิบเอ็ดปี

ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมไม่ต่ำกว่าสามสิบแผลฮะ
แม่ค้าในตลาดเล่าบอกได้ยินเสียงโวยวายแล้วหันไปนะ
เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายเอามีดไล่แทงผู้ตาย
ผู้ตายล้มลงคนร้ายก็ยังแทงแทงแทงอยู่อีกนะฮะ
โอ้โหกระเซ็นกระจายเต็มไปหมด
พี่สาวของผู้ตายเล่าบอกว่าไปสอบถามนางสาวคนางสมัติสรบุตร
อายุสามสิบเก้าปีเป็นแฟนของน้องชาย
จนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายกรกิติซื่อตรง

กรกิติเนี่ยเคยคบหากับนางสาวคนางนะครับมาระยะหนึ่ง
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็อยู่กินกับน้องชายของเธอด้วย
แต่พอน้องชายเธอจับได้ฝ่ายหญิงก็ขอเลิกคบกับกรกิติ
ล่าสุดวันจันทร์ที่ผ่านมากรกิติกลับมาติดต่อกับฝ่ายหญิง
บอกยังตัดใจไม่ได้ยังขอจะขอคบต่อ

พอมาวันนี้ฮะน้องชายแล้วก็แฟนเนี่ย
มาขายเสื้อผ้ากันที่ตลาดนัดคาดว่านายกรกิติมาดักรอ
แล้วก็มาแทงน้องชายสามสิบแผลจนเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ ค่ะ